มาดูจากเหตุการณ์ที่เป็นเรื่องน่าชื่นชม
เด็กนักเรียนวัยแปดขวบนะครับ

ในกระเป๋ามีเงินถึงสี่หมื่นบาท มีความซื่อสัตย์
แต่ว่าเจ้าของกระเป๋าให้เงินกลับมาเพียงยี่สิบบาท
ทีนี้มันก็กลายเป็นกระแสตีกลับมาว่า

เพราะว่าทำดีไม่ได้หวังผลตอบแทนครับ
นี่เลยครับให้คุณผู้ชมดูคลิปอีกทีนึง
ที่ลูกศรสีแดงชี้อยู่คือน้องกาฟิลนะครับ

นักเรียนอายุประมาณแปด ขวบนะน่ารักทีเดียว

เป็นนักเรียนโรงเรียนอนุบาลกันตังศึกษาครับ

เมื่อกี้เห็นในคลิปนะไปยืนชะโงกชะโงกอยู่

ให้ประกาศหาเจ้าของโดยที่ไม่ได้เปิดดูว่า
กระเป๋านั้นมีเงินสดจำนวนเท่าไหร่
หลังจากนั้นก็มีชายสองคนเดินมา

แล้วก็ควักเงินมอบให้น้องกาฟิลคืนมา

ซึ่งพอข่าวนี้แพร่ออกไปคุณผู้ชมครับ
หลายคนก็แน่นอนทุกคนชื่นชมเด็กคนนี้

ไปฟังเสียงของน้องกาฟิลกันหน่อยนะครับ
เสร็จแล้วทีนี้พอเขากลับไปแล้วทีนี้ผมไม่รู้ว่าเขาทำอะไรแล้วทีนี้เขาเขายื่นเบี้ยให้

บาทลูก เออแล้วน้องรู้สึกยังไงบ้าง ยี่สิบครับ รู้สึกภูมิใจครับ

เขาไม่ได้คิดถึงเรื่องค่าตอบแทนนะคะ
ทางครูประจำชั้นก็บอกว่าน้องกาฟิลเป็นเด็กดี

อะไรได้ส่งคืนเจ้าของอยู่ตลอด
รู้สึกภูมิใจในสิ่งที่ได้พยายามสั่งสอนลูกศิษย์ให้เป็นคนดี
และน้องกาฟิลก็ถือว่าปฏิบัติได้อย่างดีนะคะ
ขณะนี้ทางผู้บริหารโรงเรียนก็เตรียมมอบเกียรติบัตร
เชิดชูความดีเป็นขวัญกำลังใจให้น้องด้วย
เขาจะเป็นเด็กที่ เขาจะซื่อสัตย์ด้วยค่ะเวลาเจออะไรของในห้องค่ะเขาจะมาถามก่อนว่าครูครับนี่ของใครครับอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องฝากชื่นชมไปยังคุณพ่อคุณแม่ด้วยแหละนะ
สอนน้องมานอกจากคุณครูแล้วก็คือครอบครัวก่อนนะคุณพ่อคุณแม่
แต่ว่าคุณผู้ชมตอนนี้มันมีกระแสในโลกโซเชียล
จากกระแสชื่นชมหนูน้อยคนนี้น้ำใจงามเหลือเกินครับ
แต่ว่ามันก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ๊ะทำไมน้องเก็บเงินได้ต้องสี่หมื่นบาท
ทำไมถึงให้มายี่สิบบาทน้อยเกินไปหรือเปล่า
เพราะว่าถ้าเงินหายไปเลยไม่ได้คืนแม้แต่บาทเดียวจะทำยังไง
ส่วนก็บอกว่าเจ้าของเงินอาจจะมีความเดือดร้อน

คืออาจจะเป็นเงินก้อนสุดท้ายก็ได้ก็มีแค่นี้ให้ยี่สิบบาทกลับไป
แต่ก็ชื่นชมน้องกาฟิลนะทำความดีต่อไปนะครับ
ด้านผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลกันตังศึกษาชี้แจงกรณีดังกล่าวนะครับบอก
ว่าให้คิดว่าเงินก้อนนั้นเป็นก้อนสุดท้ายของเจ้าของเงินแล้วกัน
ซึ่งการมอบเงิน๒๐บาทนั้นเป็นสินน้ำใจก็เพียงพอแล้ว
แล้วก็ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อันนี้ก็ชื่นชมแต่ว่ากระแสโซเชียลเนี่ยมันก็ตีกับ
ได้เพราะว่าความคิดเห็นก็หลายคน
หลายความคิดนะคะก็แล้วแต่
แต่จริงน้องเขาทำความดีเขาไม่ได้หวังผลหรอกนะคะ